วันฮาโลวีนใช่ไหมคะในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้นะคะ
วันฮาโลวีนเนี่ยทางสวนสัตว์ขอนแก่น
เขาตกแต่งบรรยากาศแบบหลอนเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวค่ะ
คุณหลอนไหม มันไม่หลอนอะแต่ผมว่าดูน่ารักหมดเลย มันยังดูน่ารักอยู่เลยอะ
คุณผู้ชมมานี่เลยสวนสัตว์ขอนแก่นเนี่ยนะคะอยู่ที่อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น
บรรยากาศในสวนสัตว์ก็คือเอาตรงแปลกตากว่าทุกครั้ง
เนื่องจากว่าทั่วโลกกำลังจะเข้าสู่ช่วงเทศกาลวันฮาโลวีน
ช่วงปลายเดือนนี้นะคะก็คือวันจันทร์เนาะ
แต่ว่าจริงเขาก็จะมีการจัดงานกันก่อนแหละตั้งแต่เนี่ยวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย
เริ่มมีการจัดงานกันแล้วทางสวนสัตว์ก็เลยมีการตกแต่งบรรยากาศ
ให้ดูมีความหลอนหน่อยเพื่อรองรับนักท่องเที่ยว
แล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวที่ให้มาเที่ยวในช่วงวันฮาโลวีนแบบนี้
อันนี้แต่งหน้าน่ากลัวนะ อันนี้น่ากลัวเหมือนกันเนาะ

สวนสัตว์เนี่ยเขาจะมีการจัดกิจกรรมพิเศษขึ้นเยอะแยะมากมายนะคะ
พนักงานสวนสัตว์นะเนี่ยเขาจะแต่งตัวแต่งแบบนี้ค่ะเป็นผี
แต่งหน้าแต่งตัวเป็นชุดผีนานาชาติ
มาเดินแล้วก็ดูแลน้องตลอดทั้งงานเลย
ไม่รู้ว่าจะดูแลหรือทำให้น้องร้องกันแน่ นั่นน่ะสิ
แล้วก็ยังมีกิจกรรมให้อาหารสัตว์ด้วยนะคะ
แล้วก็แต่ละซุ้มคุณเห็นไหมซุ้มสัตว์ต่างเขาจะตกแต่งให้เป็นรูปผี

ด็กดิ เออ ใช่ ไอ้นี่โอ๊ยตัว นาคเปล่า นี่ตัวนาคเปล่าแต่งตัวไปด้วย เนาะ ตามเทศกา

น่ารักมากเลยเขาจะมีการจัดมุมเอาไว้ให้เด็กถ่ายรูปเก็บบรรยากาศ
แล้วก็จริงคุณพ่อคุณแม่จะร่วมแต่งตัวมาด้วยก็ได้นะ
จะได้ไปโพสต์ลงโซเชียลน่ารัก
ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เชิญชวนนักท่องเที่ยวไปเที่ยวกัน

คือการพาเด็กน้องหนูเนี่ย

แล้วก็ให้ความรู้กับน้องเขา ถูกต้องครับ